นักพยากรณ์ดวงชะตา

สำหรับ สอง เดือนสุดท้ายนั่นเองค่ะ

ในสัปดาห์นี้จะเหมือนกับจะอยู่กับตัว
หมายถึงว่ามีโรคส่วนตัวสูง
ไม่ค่อยเปิดใจหรือเปิดตัวอะไรให้ใคร
คือแบบว่าคืออยากอยู่คนเดียวอยู่อย่างนี้
ทั้งที่จริงเป็นคนที่ มีเพื่อนเยอะ
เพราะฉะนั้นการที่ได้อยู่คนเดียวเนี่ย

มากกว่าจะกระทำจริงอะไรอย่างนี้
แล้วก็เรื่องการเงินเนี่ย
ตอนนี้ก็คือมีเงินส่วนใหญ่จะซื้อของให้ตัวเอง

หรือว่าเพื่อนพาไปเช่นไปปาร์ตี้ไปอะไรก็ตามเพื่อนอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคราวนี้มีโอกาสได้ทำอะไรให้กับตัวเอง
ส่วนเรื่องความรักก็เช่นกันไม่ค่อยเปิดใจให้ใครนะ
ตอนนี้ถ้าใครยังโสดอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่า
ไม่ไม่โสดแล้ว ก็แทบไม่มีเวลาคุยกัน

ขี้เกียจอาจจะเหลวไหลบ้างขี้เกียจบ้างอะไรอย่างนี้
อย่าขี้เกียจเพราะว่าเดี๋ยวมีคนจับผิดแล้วเราจะยุ่ง
แต่ส่วนบางคนเนี่ยจะไม่ขี้เกียจจะรับจ๊อป
คืองานหลักไม่ค่อยได้อะไร
แต่จ๊อปเล็กจ๊อปน้อยแล้วก็เออแน่น
การเงินก็ได้จากจ๊อบเล็กจ๊อบน้อยนี่แหละ อ่า เยอะ
ความรักนี่นะคะไม่ถ้ามีอยู่แล้วจะไม่เลื่อยเปื่อยไม่ชัดเจนไม่จริงจัง

มีก็เออเป็นเพื่อนกันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของคำว่าคู่อะ

ลับเสริมดวงนะคะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้นำไปปรับใช้กันในชีวิตประจำวันนะคะ

ตัวรู้ดวงจากตัวเลขประจำปี

ค่ะกับการดูโงเห้งปากพารวยปากพาจน
แล้วก็รับทรัพย์กันเยอะแยะมากมายเลย
ในวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำในเรื่องของโงเ่เฮงปากพารวย

เป็นลักษณะของคนที่ปากเป็นลูกกระจับนะครับก็คือเป็นคนที่ปากพารวยนะครับ
ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ทำธุรกิจใหญ่สามารถที่จะกินเหยื่อตัวใหญ่ได้นะครับ

ส่วนปากเล็กมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ ปากพาจนนะครับ
เพราะว่าไม่สามารถที่จะกินเหยื่อใหญ่ๆได้นะครับ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้วาทศิลป์ในการพูดที่จะเป็นการสร้างเม็ดเงินให้กับเราได้นะครับ
นี่ก็คือการวิธีการสังเกตของคนปากพารวยแล้วก็ปากพาจนครับ
ลับสำหรับท่านที่อยากจะมีปากพารวยนะครับโดยเฉพาะสาวนะครับ
เราสามารถที่จะทาลิปสติกให้เป็นรูปประจับได้นะครับ
ส่วนของคุณผู้ชายนั้นเนี่ยก็คงจะไม่สามารถที่จะใช้ลิปสติกได้
เราก็อาจจะแก้โดยการที่จะเปิดหน้าผากนะครับ
ก็เป็นการเปิดรับทรัพย์ได้เช่นเดียวกันครับ
เป็นรูปกระจับนี่เอง เขาว่าปากเป็นลูกกระจับคือยังไง คือแบบว่า มันได้กินเหยื่อตัวใหญ่ๆไง เอออยากขึ้นแล้ว มันจะงอย แฟนหนูปากเป็นลูกกระจับ อย่างนี้ตรงปลายปากเนี่ยมันจะกระดกขึ้น จะกระดกขึ้น ใช่อันนั้นอะ มันจะกระดกขึ้น

อย่างนี้ อ๋อมันจะพูดอะไร
ใช่ไหม จริงเนี่ยเรา แล้วก็ ลง

ยิ้มแล้วหน้าตาแบบว่าไม่ไม่รับแขกแต่ปากยิ้มอะ

จริงยิ้มนะยิ้มเนี่ยมัน ฉันมีความสุขมากเลย

เคยเห็นไหมคนที่ในปากคว่ำตลอดเวลา มี
พวกนี้มีแต่เรื่องไม่ดีเข้าไปว่าเขาเป็นทุกข์
ต่อให้เราปากคว่ำแต่เรายิ้มมันก็ขึ้นมาได้

วันนี้นะคะไปมาเวลาหมด
แต่วันพรุ่งนี้นะคะเรายังกลับมาเจอกันเหมือนเดิม

แล้วพรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้เต็มอิ่มแน่นอนนะคะ
เพราะว่าพี่กาวเนี่ยนะคะจะมีของสวยงามนะคะมาฝาก

คนที่อยากมีจมูกเป็นสันโด่งสวยงามนี่นะ
ห้ามพลาดเลยเพราะว่ามีเทคนิคดี

แต่วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะเสียใจด้วยจริงเลย

เข้าไปเลยนะคะที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบาลนะคะ

พรุ่งนี้กลับมานะคะมากันเยอะเลยค่ะ
มาพบกันใหม่เวลาเดิมทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง ค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนขอลาไปก่อน สวัสดี
สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ